มาดูเรื่องของงูเข้าบ้านช่วงนี้ฮิตกันมากเลย
ฮิตนะแต่เราไม่อยากให้เข้าบ้านบ้านเราเลยอย่ามาฮิตแถวบ้านเลย

ล่าสุดนี้จะพาไปดูภาพที่จังหวัดตรังนะคะ
แต่ว่างานนี้มีแมวเหมียวตัวน้อยเป็นฮีโร่ค่ะ

มูลนิธิกู้ภัยจังหวัดตรัง
งูบุกเข้ามาถึงห้องนอนปะทะคิตตี้

อ่าเป็นภาพที่

ในถนนกันตังตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรังนะคะ
ถึงแม้ว่าเจ้างูตัวนี้จะเป็นงูตัวเล็ก
สามสิบเซนติเมตรแต่เขามีพิษนะไม่ ธรรมดานะคะครับ เออ

งูเห่าสู้เจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่
ทั้งรัดทั้งกอดทั้งฉกอุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่แบบนี้นะคะ

เจ้าของร้านบอกว่าขณะที่เปิดไฟในห้องนอนเจ้าแต้ม
ตัวนี้ชื่อพี่แต้มนะคะแมวที่เลี้ยงไว้
นี่เขาเป็นแมวที่ยังไม่โตเต็มที่ด้วยนะ
ทันทีที่เห็นงูเจ้าแต้มก็ส่งเสียงร้อง

จังหวะนั้นเจ้าของร้านซึ่งเป็นเจ้าของเจ้าแต้ม
ก็เลยวิ่งหนีเลยค่ะปล่อยให้ลูกน้องนี่สู้ไปก่อน
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับค่ะ
โดยยืนยันว่างูตัวนี้เป็นงูตัวเดียวกับที่เคยเจอในห้องนอน
เมื่อ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
แต่ว่าตอนนั้นเรียกกู้ภัยมาจับปรากฏว่าหาไม่เจอ
ทั้งรื้อเสื้อผ้าแล้วก็ทำความสะอาดห้อง

อันนี้น่ากลัวตรงที่ว่ายี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านไปเจอมาแล้วครั้งหนึ่ง ครับ

แสดงว่าเขาออกไปข้างนอกแล้วกลับมาใหม่หรือว่าอยู่ในห้อง

โอ้โหแล้วถ้าฉกมานะงูเห่านะคะ
ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยกล่าวว่าลูกงูงูที่เพิ่งเกิด
หากไม่เคยกัดคนหรือกัดสัตว์ใหญ่มาก่อน
จะมีพิษมากและเป็นอันตราย
ถือว่าโชคดีมากค่ะที่สามารถจับงูเห่าตัวนี้ได้

แล้วก็ส่งเสียงร้องส่งเสียงขู่แล้วก็สู้กับงูด้วย
โอ้โหแต่ระหว่างงูตัวใหญ่กับงูตัวเล็กนะ

คือมองไม่เห็นเขาไม่รู้เขาจะไปซอกซอนอยู่ตามตรงไหน

ถ้าตัวใหญ่ยังเห็นหางไวอยู่ไล่จับได้ไง

ถ้าไม่เคยกัดมนุษย์หรือว่าสัตว์ใหญ่มาก่อน

ช่วงนี้ก็ต้องสำรวจบ้านช่อง

ซอกไหนทำความสะอาดให้ดี
เผื่อไปเจอเขาเราจะได้ตัดปัญหาก่อน